ยุคนี้สมัยนี้เราอยู่บ้านกันสักส่วนใหญ่
ก็จะมีเรื่องของการขายออนไลน์
คนก็ชอบเอฟออนไลน์นี่

ทีนี้ต้องระวังระวังทั้งคนซื้อและคนขาย
แม่ค้าออนไลน์คนหนึ่งเขาโดนมิจฉาชีพ
เอาสลิปที่ลูกค้าคนอื่นซื้อของ
เอามาแอบอ้างว่าฉันซื้อของคุณแล้วฉันไม่ได้ของ
เพราะว่าเดี๋ยวนี้การซื้อของเขาจะมีการส่งสลิปผ่านทางกลุ่มนะ

เป็นมิจฉาชีพเอาสลิปของคนอื่นมาบอกว่า
ฉันน่ะสั่งกล่องสุ่มไปฉันได้รางวัลเป็นมอเตอร์ไซค์ห้าหมื่นบาท
แต่ฉันไม่ได้ของเอาสลิปไปแอบอ้างแม่ค้าจับได้
ก็เลยไปแจ้งตำรวจแล้วเชิญลูกค้าคนนี้มารับของตามนัดหมาย
สุดท้ายโดนจับได้คาหนังคาเขาเลยฮะ

Confirm นะวันนี้สลิปหนูป้าเอาไปอีกเอกสารอันนี้ให้มาดู ไอ้นี่เฟซหนูถูกไหม นี่หน้าหนูก็ ทีนี้ หนูดูคนนี้ สลิปเหมือนกันเลย เวลาโอน ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบเอ็ดนาที
เหมือนกันเลยนะวันที่เดียวกันนะครับ เลขที่ใบอ้างอิงเลขรายการเดียวกันนะฮะ
รูปเป็นของหนูหรือของคนนี้ ของคนนั้นค่ะ ของคนนั้นค่ะ ฮะ อ้าว
สรุปหนูเอาสลิปเข้ามาเหรอ พี่ตำรวจเข้ามาเลยค่ะ รับค่ะ รับไหม ไปคณะยาวเลย โอ้โหเห็นไหม
คาหนังคาเขา จะเรียกว่าเป็นการจับโดยละม่อมก็คงจะไม่ผิด ใช่ค่ะ
เพราะเขาถ่ายคลิปยืนยันชัดเจนแล้วเจ้าของร้านคือแม่ค้าออนไลน์กับสามีเขาก็มีหลักฐาน ไล่มาเป็น ค่ะ
สลิปวันนั้นวันนี้ของหนูกับของคนนั้นอันเดียวกันใช่ไหมสุดท้ายของคนนั้นค่ะเอามาใช่ไหมใช่ค่ะจบเชิญตำรวจเข้ามาเลย
แม่ค้าคนนี้คือคุณตั๊กนะฮะกรกนกสุวรรณบุตรแล้วก็สามี
ตอนแรกก็อะไหนอะหนูได้ของใช่ไหมอ่าไหนไม่ได้ของเอาสลิปหนูเชิญเข้ามา

คือเขาได้รถจักรยานยนต์ฟรีหนึ่งคันจากการที่สั่งกล่องสุ่ม

คุณตั๊กเขาขายผลิตภัณฑ์เสริมอาหารพ่วงโปรโมชั่นกล่องสุ่ม

แต่สุดท้ายอย่างที่คุณผู้ชมเห็นตามคลิปไล่เลียงหลักฐานมาอายุ
ยังไม่มีงานทำเดินทางมาจากนครสวรรค์จ้างให้ร้านค้าโอนชื่อว่าสุ
อย่างนั้นอย่างนี้สุดท้ายรับสารภาพว่าสวมรอยเอาสลิปของคนอื่นเข้ามานะฮะ
คุณตั๊กแม่ค้าออนไลน์บอกว่าเนื่องจากว่าก่อนหน้านี้เนี่ย
มันมีลูกค้าคนหนึ่งติดต่อมาบอกว่าดิฉันโอนเงินค่าสินค้าแล้วเก้าร้อยแปดสิบแปดบาท
แต่ฉันไม่ได้สินค้า ทางแอดมินของเพจก็เลยขอหลักฐานการโอนเงิน
และตรวจสอบไปตรวจสอบมาพบว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งสวมรอยนำสลิป
โอนเงินของลูกค้าที่โพสต์ไว้ในเพจเนี่ยแอบอ้างไปรับสินค้าแทน
ทำให้ลูกค้าคนที่เป็นตัวจริงไม่ได้ของนะ
ไม่ได้มีน้องผู้หญิงคนนี้คนเดียวที่ทำแบบนี้นะ
มันมีคนทำแบบน้องคนนี้เป็นร้อยคนเลยนะ
คือเอาสลิปของคนอื่นมาแอบอ้าง
หลังจากนี้เธอจะจัดการขั้นเด็ดขาด
แล้วเป็นอุทาหรณ์ให้กับแม่ค้าออนไลน์คนอื่น
ระวังมีการสวมรอยแอบอ้างแบบนี้ตรวจสอบให้ดี
กรณีน้องผู้หญิงคนนี้โดนตำรวจสนคันนายาวแจ้งข้อหาช่อโกง
คุณตอนแรกแอบอ้างว่าโอนเก้าร้อยแปดสิบแปดใช่ไหม

สุดท้ายโดนปรับไปหนึ่งหมื่นบาท
ข้อหาช่อโกงนะฮะเรียบร้อยเลย
อย่าไปหาทำนะหลักฐานต่างเดี๋ยวนี้ หากันเขาเขาสืบสวนกันง่าย ถูกต้องถูกต้องระวังทั้งคนซื้อและคนขายเองก็ต้องระวังทั้งสองฝ่าย
ใช่ค่ะ คนขายเองเขาก็ทำงานมาเยอะค่ะเขามีหลักฐานเขารู้แน่นอน